นี้กันบ้างนะคะชาวบ้านบอกว่าแตกตื่นตกใจ

มีรถกระบะคันหนึ่งไม่รู้ขับยังไงท่าไหน
เมาไม่เมาเดี๋ยวจะให้มาดูในช่วงท้าย
แต่เขาขับไปชนมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ข้างทาง

ถึงขั้นที่มีรถคันหนึ่ง
ติดไปกับหน้ารถกระบะคันนี้ยังไม่หยุดเลยค่ะ
แล้วเขาหยุดเพราะอะไรไปดูค่ะ
รถของพลเมืองดีนะคะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ขับตามรถกระบะรายนี้ไป
ในขณะเดียวกันก็บอกเลขทะเบียนให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบด้วยปลายสาย
เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่เขาไปสกัดจับรถกระบะคันนี้ที่บริเวณด้านหน้า
คุณผู้ชมขับเร็วมากแล้วหลังจากที่ไปชนมอเตอร์ไซค์มาหลายต่อหลายคัน
มีรถเนี่ยมันมีภาพที่มีรถติดไปด้านหน้าไหม
เนี่ยค่ะแล้วไม่ยอมหยุดเลยนะคะกระบะสีดำคันนี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่บริเวณถนนเทพารักษ์คุณผู้ชมค่ะ
ที่อำเภอบังพลีจังหวัดสมุทรปราการ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมา
พอชนเสร็จปุ๊บก็ขับหลบหนีไปเรื่อย
สุดท้ายนะคะมีพลเมืองดีแจ้งเบาะแสไปกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า
รถคันนี้นี่คุณผู้ชมดูมอเตอร์ไซค์แต่ละคันดิเละหมดเลยอะ
มี มีพลเมืองดีบอกตำรวจว่าตำรวจตำรวจเหมือนเห็นนะ
รถกระบะคันนั้นน่ะเหมือนไปจอดอยู่ตรงบริเวณถนนเทพารักษ์ขาว
ออกอยู่ที่กมยี่สิบเอ็ดก็เลยไปตรวจสอบค่ะ
ปรากฏตำรวจไปเจอกระบะสีดำคันนี้จริงค่ะ
จอดอยู่แบบนี้สภาพล้อยางแตกด้วย
นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาหยุดได้นะคะ
คนขับชื่อนายสมพงศ์อายุหกสิบสองปีแล้วนะคะ
ลักษณะอาการเนี่ยคล้ายกับคนเมาสุราแล้วก็มีกลิ่นโอ้
กินเหล้าคลักคลุ้งเลยลุงเนี่ย
ตำรวจบอกลุงลุงลุงลงมาจากรถก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวไปโรงพักกันหน่อย
เดี๋ยวคงต้องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลสักนิดนึงก็แล้วกัน
แต่คุณผู้ชมก่อนที่จะไปบอกว่าปริมาณแอลกอฮอลเท่าไหร่

สรุปกี่คันมอเตอร์ไซค์ที่ระเนระนาดเสียหายเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เฉียวชนไปทั้งหมดพังเสียหายสี่คัน
นี่แหละค่ะแล้วก็มีคันหนึ่งด้วยนะคะ
ชนติดไปกับหน้ารถซึ่งรถกระบะเนี่ยลากไปกว่าหนึ่งกิโลเมตร
แล้วลุงสมพงศ์เนี่ยไปโรงพักแน่นอน
ถึงช็อตเด็ดละตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กันหน่อยจ้าค่ะ
มีไหมคะมีภาพขึ้นให้ดูไหม
ตำรวจบอกไหนตรวจหน่อย
สรุปแล้วปริมาณแอลกอฮอลของคุณลุงสมพงศ์นะคะ
ขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

โดนแจ้งข้อหาเมาแล้วขับและขับรถโดยประมาทนะคะ

เดี๋ยวพอสางขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่รู้จะต้องชดใช้เขาเท่าไหร่นะคะ
นี่ออกพรรษาแล้วอาจจะห้ามให้ลุงงดดื่มเหล้าไม่ได้
แต่ที่แน่ๆเมาแล้วห้ามขับนะคะคุณลุง ใช่ค่ะ